ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้พาคุณคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกกันหน่อยเกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านไล่ตามจับโจรโจรไปขโมยข้าวเปลือกสรุปแล้วโจรเป็นเยาวชนค่ะ
นี่เป็นภาพช่วงบรรยากาศนะคะให้ดูก่อนสักนิดนึงค่ะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะไปสกัดจับโจรเป็นกลุ่มนะสามคนอายุสิบสี่ สิบหก สิบเจ็ดเท่านั้นเองนะคะ
ชายสองหญิงหนึ่งได้พร้อมของกลางค่ะเป็นรถพ่วงข้างและในรถพ่วงข้างมีของกลางก็คือข้าวเปลือกใส่ถุงปุ๋ยสี่ถุง
สามคนเนี่ยเขาไปขโมยข้าวเปลือกของนายสมหมายจันทรเสนะคะ
ซึ่งนายสมหมายเจ้าของข้าวเนี่ยก็โทรแจ้งแจ้งผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายพงษ์อนันต์สืบสิงห์
ผู้ใหญ่บ้านก็รีบเลยค่ะขับรถไล่กวดทันทีแล้วก็ประสานตำรวจสายตรวจของตำบลให้ช่วยสกัดจับอีกแรงหนึ่ง
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านค่ะตามไปพบรถพ่วงจอดอยู่หน้าร้านค้า
ก็เลยแสดงตัวขอเข้าตรวจค้นเยาวชนชายสองคนนะซึ่งอยู่บนรถบึงรถหนีไปต่อหน้าเลย
ทิ้งวัยรุ่นผู้หญิงที่ก่อเหตุด้วยกันไว้ในร้านค้าค่ะผู้ใหญ่บ้านก็เลยควบคุมตัวไว้แล้วก็ขับรถไล่ตามอีกสองคนที่หนีไปอีกทีแล้วก็ไปสกัดจับได้นะคะ
ทั้งสามให้การรับสารภาพบอกว่าไปขโมยข้าวเปลือกจริง จะขับรถตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆ ถ้าไปเจอยุ้งข้าวและเห็นว่าแถวนั้นมันปลอดคนจะเข้าไปเปิดยุ้งค่ะ แล้วก็เอารถพ่วงข้างไปเทียบ ขนข้าวเปลือกมาใส่
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใส่ถุงไว้แล้วนะคะและหลังจากนั้นจะเอาไปขายค่ะเอาเงินมาทำอะไรล่ะไปเที่ยวเตร่ยอมรับว่าทำประสบความสำเร็จมาแล้วนะเขาขโมยได้เนี่ยเอาไปขายมาแล้วหลายครั้ง
สามคนนี้ค่ะถูกนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเยาวชนต่อไปค่ะ